เนี่ยเวลาเจอคนแบบนี้ ไม่ต้องสู้ก็ได้เอาจริงนะ ปล่อยให้เขาบ้าคลั่งไป
ไปหาที่ปลอดภัยอยู่กันดีกว่าเพราะว่าดูลักษณะแล้วมันดูดิ
มาไหมมาไหมลงไหมลงดิมาดิแล้วก็หาเรื่องกันแบบนี้ค่ะ

แล้ววัยรุ่นสองคนคู่นี้ลงจากรถ
ออดีตกู้ภัยที่อาศัยนอนอยู่ในศูนย์
ก็ตะโกนท้าทายถือมีดพระด้ามยาวกับท่อนเหล็ก

อดีตกู้ภัยต้องรีบวิ่งหนีตายหายไปในความมืดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม

ไปตรงกู้ภัยจุดลำดวนที่เกิดเหตุ
เจอกับเยาวชนอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปี

พวกเขาสมัครเป็นอาสากู้ภัยที่จุดนี้
แม่กำลังจะบรรจุอยู่แล้วเชียว

แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งเล่นกันอยู่หน้าจุดกู้ภัย
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามผ่านมาตะโกนบอก
พวกมึงอยากกินข้าวไม่อร่อยไหม

อีกยี่สิบนาทีขี่กลับมาอีกตะโกนด่าอีกเล่นอะไรวะ
เขาบอกทนไม่ไหวเลยด่าสวนกลับไปเลยว่า
เป็นรวยอะไร มึงมาดิ

มีเพื่อนคนเดียวยืนถือมีดอยู่หน้าป้อมพร้อมสู้
แต่กลุ่มคนก่อเหตุวิ่งกลับไปที่รถแล้วแล้วก็ขี่ออกไป
ซึ่งวันนั้นเขาบอกว่าถ้ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่หนีเนี่ย
ก็พร้อมสู้เพราะฝั่งเขาว่ามีเยอะกว่า แล้วฝั่งเราได้ตั้งท่าหรือมีอาวุธอะไรที่ มีมีครับ มีมีด ใช่ครับ ก็ไม่งอครับ มีมีดครับ มีมีด เป็นมีดแบบไหน
แล้วก็เล่นหมาใช่ครับ อ๋อ แล้วกับกลุ่มคนที่มานี่คือ

เคยมีปัญหากับใครมาก่อนไหม

ง่ายก็ห้าวกันทั้งคู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันไง
ถ้าอีกฝ่ายสู้อีกคนก็พร้อมสู้แล้วนี่บอมไปเจอสิ่งนี้พี่อุ๋ย
มันไม้ไผ่ไหมแต่ตอกตะปูแหลมเอาไว้อะคือบอมเข้าไปดูที่ป่าข้างหลังจุดกู้ภัยที่เขาวิ่งหนีกันไปอะ
เจอรถกู้ภัยจอดแล้วเจอไม้อย่างเงี้ยสามท่อนนะคะบอมเลยต้องถามว่านี่อะไรอะ มันคืออะไรเนี่ย
เขาบอกว่าอ๋อพี่ผมเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัว
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเด็กกลุ่มนี้ก็ไม่เคยทะเลาวิวาสกับใครเลยนะคืนเกิดเหตุเขาก็อยู่
ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเนี่ยต้องการอะไร แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยต้องยุบจุดกู้ภัยตรงนี้
และตัวเขาเองก็ต้องลาออกจากกู้ภัยสุรินทร์ด้วย เราก็เลยไปถามว่าเอ๊ะตกลงกู้ภัยจุดนี้ยุบเพราะว่าวัยรุ่นทะเลาะกันเหรอ
หรือยังไงอยู่อยู่เป็นจุดกู้ภัยแล้วโดนยุบชั่วคราวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้
ผู้ใหญ่บอกว่าอะฟังผู้ใหญ่ ที่เดิมตรงนี้เป็นจุดสาธารณะ อดีตหัวหน้าศูนย์กู้ภัยเนี่ยเขาขอมาตั้งจุดกู้ภัยทำประโยชน์ให้สังคม
ชาวบ้านก็เห็นด้วย แต่ชาวบ้านบอกขอสองเงื่อนไข คือหนึ่งต้องช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆและสองต้องไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมเอ้ย ครับ ยังไงฮะ
อภัย พอตั้งจุดศูนย์กู้ภัยปุ๊บอะชาวบ้านร้องเรียนไม่เว้นแต่ละวันบอกโอ้โหตรงนี้อย่าไปเรียกว่าจุดศูนย์กู้ภัยเลย
เรียกจุดมั่วสุมดีกว่า นั่งรวมกลุ่มดื่มเหล้าเสียงดังเอะอะโวยวายจนชาวบ้านเขาบอกเขานอนไม่หลับ
ตั้งแต่ปลายปีหกห้าค่ะเลยต้องมีการสั่งปิดศูนย์ชั่วคราวตั้งแต่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
แต่กลุ่มเด็กกู้ภัยก็ยังแอบมาพักอาศัยนอนอยู่
ผู้ใหญ่บอกว่าหลังจากนี้ขอปิดถาวรเลยดีกว่า
พวกผมก็ไม่สบายใจคณะกรรมการหมู่บ้านเขาก็ไม่สบายใจ
เพราะว่าเราอุตส่าห์อยากให้ทำในสิ่งที่ดี
แต่สิ่งที่มันออกมามันไม่ดี และมันไม่โปร่งใส
เราก็เลยแบบว่าเราก็ไม่สบายใจ
สำหรับทางคดีนะคะผู้กำกับการสพลำดวนบอกว่า
รู้แล้วว่ากลุ่มก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นตำบลโชคเหนือ
ให้ชุดสืบสวนไปติดตามตัวมาดำเนินคดีข้อหาทะเลาะวิวาส
แล้วก็พกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้ว
ส่วนปมการก่อเหตุเดี๋ยวรอสอบสวนกันอีกทีนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกยุคนี้คือคนมันอาวุธมันหาง่ายอะพี่อุ๋ย
แล้วพอคนมีอาวุธในมือเราก็รู้สึกว่าย่ามใจทำอะไรก็ได้
ถึงบอกว่าแพ้บ้างก็ได้ค่ะอย่างน้อยแพ้ก็รอดตายนะคะ อืม ทุกผู้ชมครับเมื่อคืน